ท่านผู้ชมครับปัญหาสลากินแบ่งรัฐบาลขายเกินราคา
ราคาต้องใบละแปดสิบบาท ก็คุยกันมานาน ใช่ค่ะ
ว่าจะแก้ยังไงดีนะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็พยายามหาทุกวิถีทาง
ล่าสุดนะครับอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยโคศก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใครที่พบการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาใบละแปดสิบบาท
แจ้งตำรวจจับได้ทันที นี่นะฮะแล้วถ้าตำรวจไปจับ ค่ะ
จับได้ซึ่งหน้าเนี่ยคนแจ้งจะได้รางวัลนำจับคดีละ หนึ่งพัน บาทด้วย
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่จับกลุ่มก็จะได้เงินรางวัลคดีละ
เท่ากับจำนวนเงินที่เปรียบเทียบปรับแต่ไม่เกินสองพันบาทต่อคดี
วิธีการแจ้งจับนะฮะหนึ่งคือต้องมีคลิปวีดีโอหรือภาพนิ่งเหตุการณ์
เผยเห็นว่าคนค้าสลากรายนั้นเนี่ยขายเกินราคาแปดสิบบาทต่อใบไม่ได้นะฮะ

สองต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง
สามตำรวจต้องไปจับนะฮะต้องจับแบบความผิดซึ่งหน้า
แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนก็จะได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งคดี
เมื่อตำรวจไปจับนะฮะแต่ถ้าตำรวจไม่สามารถจับได้
ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปขอเงินรางวัลอะไรพวกนี้
ท่านที่จำหน่ายสลากเกินราคานะครับล่าสุดนะฮะมีการเพิ่มโทษนะครับ
จากเดิมปรับไม่เกิน สองพัน บาท ตอนนี้ปรับเป็นไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแล้ว
นะครับ ขั้นตอนการแจ้งจับเอ๊ะทำไมมันดูแบบ ยุ่งยากซับซ้อน
ต้องมีนู่นนี่นั่นคืออาจารย์ธนวัฒน์บอกว่า
เพราะว่าต้องป้องกันการกลั่นแกล้ง

ต้องต้องให้ชัดไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกลั่นแกล้งกัน
ตำรวจต้องจับได้จริงแล้วก็มีความผิดที่เกิดขึ้นจริง นะคะ